อารมณ์โหดแล้วก็เศร้า
คือผู้หญิงคนหนึ่งเขาเครียดเป็นหนี้อยู่ห้าล้านบาท

แล้วเอาหนี้ก้อนนี้ทิ้งไว้ให้กับเธอ
เธอทำธุรกิจขายวัสดุก่อสร้างแต่พอมีโควิดทุกอย่างมันก็นิ่งไป

หนี้เธอต้องรับผิดชอบแล้วเจ้าหนี้มาทวงทุกวันสุดท้าย
ลูกสาวอายุยี่สิบปีนอนอยู่ในห้องเอามีดปาดคอลูกจนตาย
แล้วตัวเองขับรถไปกระโดดน้ำตายตามลูกไป
เพื่อล้างหนี้ทั้งหมดไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ จดหมายฉบับสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือของนางไพรวรรณคำนินอายุ สี่สิบห้า ปี ก่อนจะตัดสินใจฆ่าปาดคอนางสาวนันทนาคำนินอายุ ยี่สิบ ปีลูกสาวจนเสียชีวิตคาบ้านก่อนที่นางไพรวรรณจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายตามโดยจดหมายฉบับนี้
เขียนทั้งน้ำตาโดยเนื้อหาคือการสั่งลาญาติ
รวมถึงสาเหตุที่ตัดสินใจจบชีวิต
มาจากเรื่องหนี้สินจำนวน ห้า ล้านบาทที่สามีไปกู้มา
สำหรับสภาพศพของนางสาวนันทนาสวมชุดนอนกางเกงขาสั้น
และเสื้อยืดแขนสั้นสีลายดำมีบาดแผลบริเวณลำคอหนึ่งแผล
หลอดลมฉีกขาดและมีรอยแผลถูกของมีคมบาดเล็กน้อย
แก้มซ้ายและแขนซ้าย
ใกล้กันพบมีดทำครัวปลายแหลมเปื้อนเลือดความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรตกอยู่ด้วย
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร
บริเวณหนองน้ำสาธารณะประจำหมู่บ้าน
พบศพของนางไพรวันสวมกางเกงขาสั้นสีแดง
เสื้อสีเหลืองมีน้ำไหลออกจากทางปาก
นายไพรินชาวสนามอายุเจ็ดสิบสองปีพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
สาเหตุที่ลูกสาวตัดสินใจก่อเหตุ
ว่าน่าจะมาจากความเครียดที่ลูกสาวหาเงินมาใช้หนี้ไม่ทัน
เพราะช่วงสองเดือนหลังเป็นช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดอย่างหนัก
ของที่ร้านค้าขายไม่ดีเหมือนเดิม
จึงทำให้เงินมาหมุนใช้หนี้ที่ติดค้างกว่า ห้า ล้านบาทไม่ทัน
จนทำให้เจ้าหนี้มาทวงอยู่ตลอด
ซึ่งทุกครั้งคนในครอบครัวก็พยายามให้กำลังใจ
และปลอบใจลูกสาวว่าถ้าไม่มีเงินจ่าย
เขาก็แค่มายึดบ้านยึดรถเท่านั้น
แต่ชีวิตเรายังอยู่และต้องสู้ไปด้วยกัน

ก็เห็นหลานสาวอะเนี่ย
น้ำห้องน้ำห้องหยังก็บ่เห็นหาน้ำกองไม้ก็บ่เห็น
ตายแล้วเนอะเขาก็มีอายุเกือบแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ย

ในขณะที่นางลำไพสมอินอายุสี่สิบห้าปี
เพื่อนสนิทของนางไพรวันบอกว่า

มาจากการที่สามีของนางไพวัน
กู้มาจากธนาคารสองแห่ง
และหยิบยืมจากคนอื่นมาด้วยรวมก็สิบกว่าเจ้า
เพื่อนำมาใช้ในการหาเสียงลงสมัครรับเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่น
แต่การเลือกตั้งหยุดชะงักไปเสียก่อน
และหลังจากเป็นหนี้สามีของนางไพรวัน

และไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย
จนทำให้นางไพวันกลายเป็นคนเดียวที่ต้องมาแบกรับหนี้ทั้งหมด
ของที่เป็นเครดิตเนี่ยค่ะหมายถึงว่า
ทรายกับเป็นเครดิตสี่สิบห้าวันหรือสามสิบวันพวกทรายพวกหินพวกอิดบอกพวกนี้มันจะมีเครดิต
ปูนพวกซ้ายมันว่าน่ะอ่อนมันมีเครดิตหมดครบดิวก็ต้อง เออครบดิวต้องจ่ายไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมัน
ทันพวกเหล็กของน้าแอนน้ำเนาะแต่ว่าช่วงนี้ที่มันติดโควิด

เงินเงินรายวันที่รายได้
มันไม่มีเงินมามาหมุนธุรกิจที่เราเห็นอยู่นี่ไหมคะ

สำหรับศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย

จึงได้นำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ซึ่งตามความเชื่อของคนในหมู่บ้าน

จะต้องนำร่างใส่ลงแล้วไปฝังไว้ในป่าช้า
ทางญาติจึงได้นำศพของทั้งสองคนบรรจุใส่ในโลง

ตามคำขอของผู้ตายที่เขียนไว้ในจดหมาย

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหข่าวนี้เป็นเรื่องที่เศร้าเหลือเกิน
ไม่รู้ถ้าเกิดว่าสามีหรือว่าพ่อของผู้เสียชีวิตดูอยู่
ก็น่าจะกลับไปรับผิดชอบบ้าง
อยากให้กลับมารับผิดชอบหนี้ของตัวเองด้วยนะคะ
อย่าผลักภาระเอาไว้ให้เป็นของคนอื่นแบบนี้นะคะ